ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะครับ
หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปีเธอเป็นแม่ค้าขายดอกไม้นะครับ
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
อยู่ตรงจุดที่เป็นกระท่อมนะฮะ
ที่เธอทำขึ้นมาลักษณะเป็นร้านขายดอกไม้นะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
สาเหตุเนี่ยคาดว่าจะเป็นปัญหาซื้อที่ดินหรือเปล่านะ

แล้วถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีบุกรุกเอาไว้นะครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นแบบไหนอะไรยังไง

เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่ง
เมื่อวานนี้นะครับสพภูหลวงที่จังหวัดเลยเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับตรวจสอบเหตุที่มีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
ตรงจุดกระท่อมขายดอกไม้ในพื้นที่ตำบลเลยวังใสอำเภอภูหลวงนะครับ
ก็ไปกับแพทย์เวรแล้วก็ไปกับกู้ภัยนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับนอนหงายอยู่หน้ากระท่อมไม้ไผ่ขายดอกไม้
ลักษณะสวมเสื้อเชิดสีฟ้านี่นะฮะผู้ตายนะครับ
เป็นหญิงสาวหน้าตาดีอายุสี่สิบหกปีนะครับ
เสื้อเชิดสีฟ้านะฮะที่เธอสวมใส่อยู่กางเกงยีนขาสั้น
ตรวจสอบแล้วพบว่าชื่อนางสาวปารีนา นามสกุลอยู่สถิตวงศ์อายุ สี่สิบหก ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ ถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบชนิด
กระสุนเข้าหน้าอกนัดเดียวนะฮะหนึ่งนัดฝังใน

ที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยนะครับ
แต่ว่าที่กระท่อมเนี่ยมีรอยกระสุนเป็นรูอยู่สี่รู
ริมถนนห่างจากกระท่อมสักสิบเมตร
พบกุญแจรถกระบะตกอยู่ห่างไปสามเมตร
พบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายตกอยู่
นี่คือกระท่อมนะฮะนี่คือกลางวันสภาพลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะ
สร้างขึ้นมาเป็นกระท่อมขายดอกไม้นี่ฮะ
ก็มีรั้วมีกระท่อมแบบนี้นะครับ
เมื่อคืนเธอถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงหน้ากระท่อมนะครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามือปืนคือใครนะครับ
เรื่องต้นเนี่ยผู้ตายเขามีอาชีพขายดอกไม้เนี่ยสร้างกระท่อมขึ้นมาขายนะฮะ
แต่คาดว่าคนร้ายเมื่อวานนี้ตอนค่ำเนี่ยน่าจะแอบอยู่ริมถนนซึ่งมันมืด
แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยซุ่มยิงเข้ามาใส่นะครับ
เธออาจจะวิ่งหนีไปนะแล้วถูกกระสุน
แล้วก็ไปล้มเสียชีวิตอยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับ
เพราะว่ามันมีร่องรอยกระสุนเนี่ยทะลุ ฝาผนังของกระท่อมเข้าไปด้วยนะครับ
วันนี้ชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
นายสุริยาชูริบัติอายุสี่สิบแปดปีเป็นพี่ชายของผู้ตายนะฮะ
ผู้ตายคือนางสาวปารีนาอยู่สถิตวงศ์อายุสี่สิบหกปีนะครับ
เขาก็พาไปชี้จุดต่างพาเจ้าหน้าที่ไปดูจุดต่าง
นี่ฮะ มีกระท่อมเล็กกระท่อมใหญ่สูงบ้างอยู่ข้างล่างบ้างเนี่ยนะครับ

ก่อนเกิดเหตุเขานอนอยู่นอนอยู่บนบ้านต้นไม้ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นบ้านต้นไม้
ห่างจากจุดเกิดเหตุกระท่อมขายดอกไม้ของน้องสาวสักสามสิบเมตร
ตอนแรกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดคิดว่าเป็นเสียงประทัด
แต่พอลงมาดูเนี่ยก็เจอน้องสาวนอนเสียชีวิตอยู่หน้ากระท่อมแล้ว
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนมันเป็นยังไง ผมไม่ผมนอนอยู่ข้างบนนะผมไม่ได้เห็นอะไรเลยครับ ผมพูดคือผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละผมพูดตรงๆผมนอนผมเนี่ยไปขึ้นต้น
มาขึ้นต้นกุหลาบที่ภูเรือ เดี๋ยว แล้วตอนนั้น
ได้ยินเสียงปืนไหม เคยได้ยินเหมือนประทัดผมไม่ได้ตื่น ได้ยินเสียงดังครับ นัดเดียว ครับ กี่นัด กี่นัด นัดเดียวใช่ไหม แล้วตอนนั้นพี่ยังไงต่อ ผมก็
นอนจะนอนต่อแต่ว่าเลยลุกขึ้นมาดูว่าน้องจะไปนอนหรือยัง ก็น้องก็ ลุกขึ้นมาดูว่า นอนนอนน้องนอนอย่างนั้นแล้ว
นายสุริยาพี่ชายของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้น้องสาวเคยมีเรื่องนะฮะ

มีเรื่องกับพี่สาวที่อายุห้าสิบสองปีนะครับ

แล้วก็นายสุริยาแล้วก็ผู้ตายคือนางสาวปารีนานะครับ
มีปัญหากันเรื่องที่ดินที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ
ที่น้องสาวนางสาวปรินาสร้างเป็นกระท่อมขายดอกไม้เนี่ย
แล้วก็เปิดเป็นร้านกาแฟสดด้วยขายพวกต้นกุหลาบนะครับ
เนื้อที่ก็กว่าสามสิบไร่นะ
นายสุริยาบอกว่านางสาวปรินาน้องสาวเขามีสามีแต่ว่าเป็นชาวอิตาลี
เขาก็อยู่ที่ต่างประเทศนี่คือผู้ตายนะฮะนางสาวปรินานะครับ
สามีชาวอิตาลีเนี่ยจะคอยส่งเงินมาให้
แล้วก็ส่งเงินมาให้หลายแสนบาทเพื่อมาซื้อที่ดินผืนดังกล่าว

การส่งเงินมาให้ก็จะโอนเงินมาทางบัญชีของพี่สาวก็คือนางพรมาวัยห้าสิบสองปีนะครับ
ขณะเดียวกันก็ไม่รู้ยังไง
อยู่ดีพี่สาวเนี่ยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าน้องสาวบุกรุกที่ป่าสงวน นะฮะ อืม
คือสามีชาวอิตาลีเขาโอนเงินมาให้พี่สาวเขาก็ไม่ได้ไปโกงงโกงเงินอะไรนะเขาก็
เขาก็ให้เงินแล้วน้องสาวไปซื้อที่ตรงนี้เพื่อจะทำร้านขายดอกไม้ขายกาแฟสดอะไรพวกนี้
แต่พี่สาวไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าน้องสาวบุกรุกที่ป่าสงวน

ก่อนเกิดเหตุบ่ายเมื่อวานนี้น้องสาวที่เสียชีวิต เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาบุกรุกป่าสงวนที่สภ.ภูหลวงมา
ก็ไปกับนางพรมาพี่สาวนั่นแหละ แล้วพี่สาวก็เดินทางกลับไปกลับไปบ้านที่ชุมพร
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปากใจเชื่อคำให้การของนายสุริยาพี่ชายนะฮะเนื่องจากนี้เป็นคำกล่าวอ้างของพี่ชายผู้เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าถ้าไปดูประวัติย้อนหลังเนี่ยนายสุริยาเองก็เคยมีคดีคดีพยายามฆ่าภรรยาตัวเองที่สุราษฎร์ธานี เขาเป็นคนทาง ทางแถวใต้กันแล้วก็มาอยู่ที่เลยนะครับ
เพิ่งพ้นโทษมาได้ปีเดียว แล้วก็มาอยู่กับนางสาวปารีนาน้องสาวที่จังหวัดเลย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงแน่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ปักใจเชื่อใครเลยนะยังไม่ได้ว่าอะไรยังไงเลยว่าจะมุ่งไปทางไหนอะไรยังไงแต่ตอนนี้ก็เลยคุมตัวพี่ชายผู้ตายไว้ก่อนเอาไว้สอบ สอบสวนสอบถามเพิ่มเติมที่สภ.ภูหลวงในฐานะพยานนะครับเพื่อจะหาสาเหตุแล้วก็ร่องรอย
ต้นไม้อะนะคะเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยให้พ่อของเธอมาอยู่ด้วยก็ไปอยู่บนบ้านต้นไม้
เดือนกันยายนปีที่แล้วคนใกล้ชิดสองคนพาคนมาบุกทำร้าย
ทั้งตัวผู้เสียชีวิตที่มีศักดิ์เป็นอาค่ะแล้วก็ตัวพ่อเธอจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ไปแจ้งกรมป่าไม้ว่าไม่ให้แจ้งความจับนะ
ข้อหาบุกรุกป่าสงวนในลักษณะแบบนี้
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะคะก็มีการไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สพภูหลวง

หลังจากนั้นช่วงค่ำอ้าวกลายเป็นว่าอาที่เพิ่งไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยนะ
กลายเป็นถูกยิงตาย ก็เลยไม่เชื่อว่าพ่อเป็นคนยิง
เพราะว่าพ่อเนี่ยรักน้องสาวคนนี้มากนะคะ หกศูนย์ค่ะ
ประมาณได้สามปีแล้วอาเล็กให้พ่อมาสร้างบ้านให้อะค่ะ ค่ะ แล้วเห็นบอกว่าพ่อเคยโดนทำร้ายร่างกายจากใครเอ่ย จากผู้ใกล้ชิดค่ะผู้หญิงสองคนแล้วก็พาผู้ชายมาอีกสองคนค่ะ ประมาณ มาทำร้ายร่างกายอเล็กกับพ่อที่บ้านนะคะคือ วันที่ทำร้ายร่างกายวันที่หกแล้วหนูมาหาพ่อวันที่เจ็ดค่ะ เขามาทำอะไรครับ ตอนนั้นสภาพพ่อกับอาเล็กผู้เสียชีวิตเนี่ยนะบาด
พ่อบาดเจ็บตรงตรงจมูกค่ะ

เศษไม้มันเข้าไปเข้าตรงเยื่อตาค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ตรงอกค่ะมีรอยกระทืบเท้า
แล้วก็ส่วนอเล็กมีรอยฟกช้ำตามศอกตามอะไรประมาณนี้ค่ะ

สาเหตุที่ทราบมาที่อเล็กเคยเล่าให้ฟังนะคะ

ตอนที่อเล็กไปอยู่อิตาลีอะค่ะ
แล้วเขาก็บอกให้ผู้ใกล้ชิดอะค่ะ
แบบ ทำสร้างวงสร้างบ้านให้อะไรให้
เขาก็เลยโอนเงินจากอินเตอรี่มาให้ให้ผู้ใกล้ชิด

โอนเงินให้ผู้ใกล้ชิด ค่ะอ่าครับ

แล้วหลังจากนั้นพออเล็กมาอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
ก็มีการแบบฟ้องบ้างเรื่องที่บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะลูกชายและอดีตสามีของผู้ตาย
นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดชุมพรเลยนะคะ
ครับ อ่ามันก็ยังดูซับซ้อนอยู่นะฮะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราตามให้กันแล้วกันนะครับคดีนี้ครับค่ะ